ช่วงนี้ต้องมาดูกันหน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับสภาวะตลาดทุนบ้านเราบ้าง

วันนี้คุยกับสองท่านเช่นเคยคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็สวัสดีครับพี่นิดครับ

แต่ตอนสุดท้ายนี่ก็ปิดปรับตัวลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
เมื่อวานตลาดปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าแปด จุดนะครับ ลบไป เก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ แต่วอลุ่มเบาบาง ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้าน
ที่ขนาดก่อนหน้านี้ที่ผันผวนเนี่ยมาอยู่เกิน ห้าหมื่น ล้านตลอดนะ
พี่นิดมองไงวอลุ่มเริ่มหดหายคนเริ่มไม่อยากลงทุนแล้วหรือเปล่า
ก็ตลาดเนี่ยผมมองว่าตอนนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมาระดับหนึ่ง นะครับขึ้นมาในระดับที่หลายคนเริ่มลังเล
จะไปต่อ หรือตรงเนี้ยคือจุดสูงสุดแล้ว มอง เป็นการ rebound หรือเปล่า หรือจะนิ่งหรือตรงนี้จะนิ่ง
นิ่งนะครับฉะนั้น ตลาดเนี่ยปริมาณการซื้อขายก็เลยเบาลงบ้างจากวันละ ห้าหมื่น กว่าล้าน
ตอนนี้เหลือประมาณสักสามหมื่นกว่า ไม่ถึงสี่หมื่นดี
นะครับแต่นี่ตลาดต่างประเทศเนี่ยโอ้มันมีเหตุการณ์เข้ามาเยอะ นะครับ

แล้วก็คุยกับรัสเซียไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังในเรื่องการเจรจาเนี่ยมันต่ำ

บอกว่าโอเค อาจจะคุยกันได้บ้าง

ใช่นะครับอาจจะมีการฟรีดหรือตึงในเรื่องของกำลังการผลิต

โอ้โหแค่นั้นเองตลาดเซอร์ไพรส์เลย
น้ำมันนี่บวกไปเกือบเกือบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ในตลาดที่ต่างประเทศนะ

ฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันที่วิ่งปู๊ดปาร์ตแบบนี้เนี่ยในตลาดฟิวเจอร์เนี่ย
ก็เลยทำให้หุ้นน้ำมันเนี่ยในยุโรปในอเมริกานี่แบบคึกคัก
แล้วก็ไปผลักดันให้ดัชนีของตลาดทุนในแถบโซนนั้นเนี่ยเขียวหมดเลย
ก็เมื่อวานนี้นี่ดาวโจรนี่บวกไป หนึ่งร้อยสิบ จุดนะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ฟุตซี่ก็ได้ด้วย ศูนย์จุดหกหนึ่ง บวกกันเยอะ
วันนี้เช้าวันนี้นิเกอิบวกไปอีกสองร้อยจุด
อีกเรื่องหนึ่งที่คนอาจจะกังวล ในโซนยุโรป
ก็คือธนาคารใหญ่ของเยอรมันเนี่ยเขาอาจจะต้องเพิ่มทุน
แล้วตอนแรกเนี่ยทางนายกรัฐมนตรีของเยอรมันบอกว่ารัฐบาลอาจจะไม่ช่วย
ไปมาชักจะไม่ไหวแล้วต้องช่วยแล้ว
เพราะดูเหมือนจะเอ๊ะถ้าไม่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มทุนเนี่ย

แต่แบงค์นี้นี่ประวัติศาสตร์ยาวนานนะ
เป็นแบงค์ขนาดใหญ่เขาบอกว่ามีทรัพย์สินนี่มหาศาลเหมือนกัน
ใช่ฉะนั้นเนี่ยพอรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีออกมาพูดอย่างนี้ปุ๊บ
โอ้โหตลาดมีความหวัง นะครับว่าเออฉะนั้นแสดงว่าการเพิ่มทุนของธนาคารขนาดใหญ่ของเยอรมันแห่งนี้เนี่ย
น่าจะประสบผลสำเร็จตลาดก็มีความหวังอะไรอย่างนี้ นะครับ
นะครับอันนี้อยู่ในคาดการณ์แต่คิดว่าการตึงราคาการตึงกำลังการผลิตน่าจะทำให้ราคาน้ำมันนี้ปรับตัวขึ้นได้ในระยะสั้น ๆนะครับ ใช่ครับ
ตอนนี้คนใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นต่อวันเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ

คนไทยใช้น้ำมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านลิตรต่อวัน

อ่าก็ต้องบอกว่าถ้าคนใช้เยอะแน่นอนปั๊มไง
ปั๊มขายเยอะไงเออใช่ไหม ฉะนั้นปั๊มน้ำมันเนี่ยจะขายดีนะครับในส่วนของโรงกลั่นไง ก็ก็น่าจะโอเคขึ้น ปตท บางจากโอ้เต็ม ใช่อืม อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์นะธรรมชาติ

โรงกันปั๊มน้ำมันได้อันนี้ส่งหมด
ก็อันนั้นเป็นส่วนของกลุ่มพลังงานไปแล้ว
แต่บ้านเรานี่มีส่วนหนึ่งพี่วันนี้ผมเพิ่งอ่านข่าวเมื่อเช้านะครับ
รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เส้นจรรย์สนิทวงศ์อยู่ฝั่งนู้น
เขาบอกว่าตอนนี้เริ่มกลับมาคึกคักแล้ว
เพราะว่าภาครัฐเริ่มอัดฉีดลงไปแล้วว่าเตรียมทำให้เสร็จ
ใช่มันมันมีรอยเชื่อมต่อไงที่ขาดอยู่ประมาณกิโลเศษ ใช่
อันนี้รัฐบาลก็คงจะต้องให้เชื่อมแหละ อ่า
ใครคิดจะลงทุนในคอนโดโซนนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่า
กลับมาคึกคัก กลับมาคึกคักใหม่ ในเส้นสายสีน้ำเงิน
นะครับ เฮ้ยเราคุยกันผมเห็นหนังสือพิมพ์ บอกว่า
รัฐบาลไทยเนี่ยควรจะต้องส่งเสริมในเรื่องของการไป เศรษฐกิจ สี่
อันนี้อยู่ทุกหน้าหนังสือพิมพ์มาเป็นเดือนแล้วนะ
แต่ผมเอาตัวเลขตัวหนึ่งมาฝากท่านผู้ชมนะแล้วก็ฝากนิดด้วยนะครับ
เขาบอกว่าคนไทยเอาผมว่านับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนะพี่นิด
คนที่ใช้เพนนะใช้เพน ตอนนี้กำลังกำลังดัง
จากยอดมือถือทั้งหมดในประเทศ
ก็มีประมาณเก้าสิบกว่าล้านเลขหมายนะ นะครับ โอ้
นึกว่าไม่ใช่รุ่นผม

เกือบเกือบห้าสิบนะครับมีประมาณเจ็ดล้านคน
แต่บอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นวัยแรงงานนะครับ
ทำงานตอนนี้ก็อยู่หน้าระดับกึ่งผู้บริหาร
ก็มีกำลังซื้อนะ มีกำลังซื้อสูงนะครับ

ไม่เกินสามสิบเนี่ยอีกประมาณเจ็ดล้านถึงแปดล้านเลขใหม่
เกินครึ่งนะเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพนะครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยเน้นทางด้านนี้ค่อนข้างเยอะ
อาหารทะเลผ่านมือถือได้ อ่าเรา เห็นแล้วนะ อ่า นะครับ หรือคุณ

ซีไปห้างตอนนี้นี่ออนไลน์

เขาบอกว่าคาดการณ์กันว่าปีที่แล้วเนี่ยปีห้าแปดเนี่ย
ธุรกิจออนไลน์ที่คนสั่งซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านบาทนะพี่
แล้วปีหน้าเนี่ย แล้วปีหน้าเขาบอกว่าปีเนี้ยเขาบอกว่าอาจจะถึง สองจุดห้า ล้านล้านบาท โอ้
แต่ต้องบอกว่าถ้าดูจากพฤติกรรมนะที่เกิดขึ้นของผู้บริโภคในต่างประเทศ

การขยายตัวเนี่ยมันไม่เป็นแบบค่อยๆไปนะ
พอมันเริ่มต้นเนี่ยแล้วมันติดเครื่องได้เนี่ย
การขยายตัวมันเป็นเส้นตรงเป็นเสาขึ้นไปอย่างนี้
ขึ้นไปเลยไม่ใช่ว่าปีนึงจะมาโตแค่ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์

พอถึงเวลาจังหวะที่ทุกคนมีอุปกรณ์พร้อมเนี่ยโอ้โหมันโตแบบระเบิด ใช่เพราะฉะนั้นน่าติดตามนะครับว่า Thailand สี่จุดศูนย์ จะเป็นยังไงเราจะเอาสาระดีๆมาฝาก
นะครับ ตอนนี้ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งก่อนครับ ขอบคุณคุณชัยพรแล้วก็คุณสินธนันด้วยนะคะ ก็อัปเดตกันแบบนี้แหละค่ะ
ทุกเช้าจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ เราก็จะได้รู้ถึงว่าตลาดทุน